ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปตามเรื่องของคุณตาบัญชาให้นะฮะ
คุณตาบัญชาที่ทุกท่านคงจะทราบข่าวกันดีอยู่แล้วนะครับ
หลังจากเมื่อสิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
คุณตาขับรถนะไปซื้อของแถวตลาดบางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเศร้า
แล้วก็จอดรถตรงนี้เข้าซองเรียบร้อยจนจะถอยออกมาเนี่ย
มีกระบะขวางอยู่ก็ถอยออกไปแล้วก็เหมือนกับไปโดนนิดเดียวอะอืมอ่า
ไม่ได้มีบาดผงบาดแผลร่องรอยอะไรเลยนะครับ
รถคันนี้ไม่ยอมถอยให้แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นค่ะนะ
ผู้ชายคนนี้คนขับรถเนี่ยเดินลงมาจะเอาเรื่องคุณตา
แล้วคุณตาไม่ได้ปิดกระจกรถ มันก็เลยดึงกุญแจไปเลย ใช่ค่ะ
คุณตาก็เลยต้องเดินตามไปคุณตาไม่ได้เดินตามไปหาเรื่องนะฮะ
อืมคุณตายุเก้าสิบสองแล้ว เป็นราชการครูที่เกษียณแล้วในพื้นที่
จะไปขอกุญแจคืน ผู้ชายคนนี้ก็ทำท่าเหมือนจะขึ้นรถไปแล้ว ใช่
แล้วเดินย้อนมาแล้วผลักคุณตา ล้มลงหัวฟาดพื้น
แล้วก็นิ่งไปเลยตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ค่ะ เลือดคลั่งในสมอง
สุดท้ายเมื่อวานนี้คุณตาเสียชีวิตนะฮะส่วนผู้ชายคนนี้เนี่ย
ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้วนะครับตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำนะฮะ
ตำรวจไปแจ้งข้อหาเรื่องของการกระทำเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
แบงค์คนนี้ครับท่านผู้ชมครับแต่ตั้งแต่เกิดเหตุไม่เคยปริปากขอโทษคุณตา
หรือว่าครอบครัวในสิ่งที่ทำไปเลยมีแต่พ่อที่เป็นตำรวจออกมารับหน้าแทนนะครับ
คุณตาบัญชาดิษฐาพรวัยเก้าสิบสองปีนะฮะภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ตอนนี้คุณตาเสียชีวิตลงแล้วนะครับเสียชีวิตเช้ามืดเมื่อวานนี้ตอนตีห้า
ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรหลังจากเข้ารับการรักษาอาการอยู่
ตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยคือสิบห้าเมษายนนะครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมาตลอด
แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยที่ลูกบอกนะครับอาการเนี่ยทรงทรงสุดมาตลอด
แล้วก็เสียชีวิตเช้ามืดเมื่อวานนี้นี่นะฮะ
วันนี้ลูกแล้วก็ครอบครัวเดินทางไปรับศพคุณตานะครับ
ศพคุณตาบัญชาเนี่ยถูกส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับคุณตามีลูกสี่คนนะครับ
เป็นผู้หญิงสองผู้ชายสองเราได้คุยกับลูกสาวคนที่สามของคุณตาบัญชา
บอกว่า ถ้าเป็นไปได้สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คืออยากให้พ่อเนี่ยฟื้นขึ้นมา
อยากให้พ่อฟื้นขึ้นมามากกว่านะส่วนเรื่องทางคดีกับคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ลูกสาวบอกว่าก็ขอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
นี่นะฮะคุณตาบัญชาต้องเสียชีวิต

นายนันมณัฐสิริวัฒนสกุลหรือว่าในแบงค์อายุยี่สิบแปดปี
ครอบครัวได้รับศพของคุณตาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดถวินศิลามงคล
ที่ตำบลท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดฉะเชิงเศร้าที่บ้านเกิดนะครับ
แล้วก็มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ลูกสาวคนโตของคุณตานะครับ อายุหกสิบห้าปีชื่อว่านางสุธาทิพย์
บอกว่าหลังจากที่มีข่าวบอกว่าญาติเนี่ยติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เลยส่งศพพ่อไปตรวจชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
อันนี้ญาติขอยืนยันนะฮะลูกสาวคนโตบอกไม่เป็นความจริงนะครับ
ญาติเนี่ยไม่ได้ติดใจสาเหตุอะไร
เพราะว่าสาเหตุเนี่ยก็เห็นกันชัดอยู่แล้วตามกล้องวงจรปิดนะฮะ
แต่นี่เป็นการส่งไปตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่เท่านั้น
แล้วช่วงยี่สิบวันที่ผ่านมาที่พ่อรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่อาการไม่ดีขึ้นเนี่ย ลูกหลาน ก็ไปเยี่ยมกันทุกวันนะ
แต่ก็ทำใจกันไว้บ้างแล้วนะลูกสาวคนโตบอกว่าก็ได้แต่ปลอบใจกัน
แล้วก็กระซิบข้างหูพ่ออยู่ คือเหมือนกับบอกพ่อว่า พ่อก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะ
คือถ้าจะไปก็ไปให้สบายอะไรแบบนี้นะครับ
ลูกสาวคนโตบอกว่าเรื่องของคดีขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
หากพ่อของในแบงค์ผู้ก่อเหตุ จะมาร่วมงานศพของคุณตาบัญชา
ทางฝั่งลูกแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ขัดข้องนะ
อันนี้คือพ่อของในแบงค์ผู้ต้องหา ที่ออกมา ขอโทษมารับผิดชอบ แทนลูกชายอยู่ตลอดเนี่ย ค่ะ
ทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาก็เข้าใจว่าตัวพ่อเนี่ยไม่ได้ทำ
ถ้าจะมาเคารพศพคุณตาเนี่ยทางครอบครัวก็ไม่ขัดข้อง
ท่านก็ไม่รู้สึกตัวมาตั้งแต่วันแรกแล้ว นะคะก็ก็ไม่รู้สึกตัวมาแรก
ลูกก็ทำใจรอเวลาที่คุณพ่อจะจากเราไป
ทั้งที่ท่านควรจะอยู่กับเราได้นานอีกสักหน่อยนึง
ทุกวัน ทั้งลูกทั้งหลานทุกวันเราต้องเข้าไปกระซิบข้างหูว่า
ให้คุณพ่อหลับให้สบายให้คุณตาหลับให้สบาย ไม่ต้องห่วง
ก็แล้วแต่เขาทางเราไม่กีดกันอยู่แล้วค่ะอนุญาต
อนุญาตค่ะเราไม่ได้ติดใจสงสัยเพราะพ่อเขาไม่ได้เป็นคนกระทำ
ลูกสาวคนโตของคุณตาบัญชาบอกว่าคุณตาบัญชานี่เป็นคนแข็งแรงมากนะฮะ
อาจจะเห็นว่าอายุเก้าสิบสองปีแล้วแต่ความจริงแข็งแรงมากนะครับ
เล่นหมากรุกทุกวันนะนี่นะฮะออกไปตลาดที่ห่างจากบ้านแค่สองร้อยเมตรทุกวันเป็นกิจวัตรปกติ
ลูกหลานนี่ก็ห้ามนะครับแต่ก็เข้าใจวิถีชีวิตของผู้สูงอายุ ว่าเออเป็นความสุขเล็กน้อยลูกก็ให้ทำ
นี่ครูตาบัญชาฮะ เคยเป็นคุณครูรับราชการเป็นคุณครูนี่ครับ
ซึ่ง ลูกชายคนที่สองนะครับชื่อว่านายเกรียงศักดิ์อายุหกสิบสามปีตอนนี้บอกว่าครอบครัวเสียใจกับการจากไปของพ่อมาก
ตอนนี้ที่หนักใจก็คือ หลังจากที่พ่อ ถูกในแบงค์ผลักจนล้มลง ที่หน้าตลาดแล้วก็หมดสติไปเลย
เนี่ยนะครับต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วพ่อก็เสียชีวิตเนี่ย ตั้งแต่เกิดเหตุจนพ่อเสียชีวิต
แม่ ก็คือภรรยาของคุณตาบัญชา ยังไม่ทราบเรื่องนะฮะ เนื่องจากตอนนี้ แม่ก็ป่วยแม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าต่อเนื่อง
แล้วก็กินข้าวไม่ได้ อายุก็เยอะแล้วก็พอๆกับคุณตานะครับต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรเหมือนกัน
ความจริงอยู่โรงพยาบาลเดียวกันเลยนะฮะคุณตากับคุณยายเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเดียวกันเลยแต่ว่าลูกเขาไม่กล้าบอก
กลัวว่าถ้าเกิดแม่รู้เนี่ยถ้าแม่ทำใจไม่ได้แล้วเป็นห่วงพ่อแล้วอาการแม่แย่หนักลงไปอีกเนี่ยเดี๋ยวจะยุ่ง
ไม่ได้บอกตั้งแต่คุณตาเจ็บหนัก จนกระทั่งคุณตาเสียชีวิตก็ยังไม่ได้บอกนะฮะ ช่วงที่แม่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
ลูกบอกว่า แม่เนี่ยร้องไห้อยากเจอพ่อทุกวัน นะลูกก็ได้บอกว่าบอกกับแม่แค่ว่าเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมา
แต่แม่ก็แบบก็ร้องไห้คิดถึงพ่ออยากจะเจอพ่อนะ ก็เลย อยากจะให้จากนี้ไปเนี่ยขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นของคุณตาบัญชา ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ ให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของกฎหมายแล้วไม่อยากจะให้สัมภาษณ์พูดคุยหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ
มันเป็นการตอกย้ำและกระทบจิตใจของครอบครัวมาก แล้วก็นี้เป็นอุทาหรณ์แก่วัยรุ่นใจร้อนทุกคน ขอให้
คิดถึงผลเสียที่จะตามมาด้วย
แกก็เหมือน อยากรู้เหมือนกันนะเนาะ ก็ไม่ก็ไม่ใส่เสื้อดำไป
ก็คงอย่างนั้นนะครับไม่ถามอะไรครับ
แต่ร้องคิดถึง คิดถึงร้องร้องจะไปร้องจะไปหาคุณตา
เป็นโรคของสภาวะซึมเศร้าที่มันผูกพันผูกพันมา
แล้วก็แกก็กินยามาตั้งแต่หกสิบ
คุณตาบัญชาดิษฐาพรเป็นอดีตราชการครูนะครับ
วันนี้ก็มีลูกศิษย์มีผู้ที่เคารพนับถือคุณตา

ทุกคนพูดเหมือนกันหมดบอกว่าเสียดายมาก
ที่ต้องสูญเสียผู้ใหญ่ใจดีเสียคนดีในพื้นที่
คุณตาบัญชาไม่ได้เป็นเพียงแค่ครูนะ
ไม่ได้เป็นแค่คนเก่าคนแก่ในพื้นที่เท่านั้น
แต่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคน
แล้วก็ริเริ่มทำโครงการดีไว้มากมาย
ให้กับโรงเรียนให้กับชุมชนในพื้นที่
สร้างประโยชน์ให้กับคนในพื้นที่มากมาย
ซึ่งไม่ควรจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ทุกคนรู้สึกเสียดายท่านเนี่ย
เพราะว่าคล้ายทุกคนจะรู้จักท่านเหมือน
เหมือนจะทั้งอำเภอจะต้องรู้จักครูบัญชากันหมด
ทุกคนก็ว่าเออไม่น่าจะทำแกเลย
เพราะแกก็ไม่เคยให้ร้ายใครที่อยู่มานะนะแกมีแต่สอนสอนให้อย่างเนี้ย
ไม่มีใครโทษที่ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่มีใครโทษหรอกค่ะ
โทษที่เด็กอะ เด็กวัยรุ่นมันเป็นอย่างนี้
เสียดายเสียดายแก ถูกต้องเสียดายแก จริง
เราก็ได้สอบถามไปยังฝั่งของพ่อของผู้ต้องหานะฮะ
ผู้ต้องหาก็คือนายนันมณัฐสุริวัฒนสกุลหรือว่าในแบงค์เนี่ย
พ่อเขาบอกว่าก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คุณตาต้องเสียชีวิต
แต่ตอนนี้ลูกชายเนี่ยตำรวจก็ดำเนินคดีโดยไม่ได้ละเว้นไปแล้ว
ตอนนี้ถูกส่งเข้าคุกไปแล้วช่วงระหว่างการฝากขังระหว่างการดำเนินคดี
พ่อบอกว่าที่ผ่านมาลูกชายก็ไม่เชื่อฟังพ่อ พ่อก็อยากให้ลูกเป็นคนดีแหละ
แต่มันไม่เชื่อฟังไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยนะฮะวันที่ก่อเหตุก็ยังบอกตำรวจว่าจับเลย
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นตำรวจแล้วจะแบบจะต้องมาช่วยเหลือลูกอะไรพวกนี้ยืนยันว่าไม่เคยนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะหาโอกาสไปร่วมงานศพไปเคารพศพคุณตาบัญชา
ส่วนทางคดีนะครับพันตำรวจโทชนันทรคำเกตพนักงานสอบสวนของสพบางน้ำเปรี้ยวเจ้าของคดี
วันนี้เดินทางไปที่เรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเซานะครับเพราะว่าในแบงค์เนี่ยถูกฝากขังอยู่ที่นี่อยู่ในเรือนจำ
พนักงานสอบสวนไปแจ้งข้อหาเพิ่มนะฮะ คือแจ้งข้อหาเป็นทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย นะครับ
โทษจำคุกสามถึงสิบห้าปีนะครับ เราก็ถามว่าเออแล้วตอนไปแจ้งข้อหาพี่ ตัวในแบงค์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจบอกว่าในแบงค์ก็ท่าทางเขาก็ปกติปกติ แล้วก็ฝากมาเรื่องเดียว ฝากบอกว่าช่วยฝากบอกพ่อผมให้เดินเรื่องประกันตัวให้หน่อย
คือไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเนี่ยเขามาแจ้งข้อหาเพิ่มนั่นหมายความว่าคุณตาวัยเก้าสิบสองที่ ตัวเองเนี่ยผลักเขาล้มลงแล้วก็สลบแน่นิ่งไปเนี่ย
คือเขาเสียชีวิตแล้ว อืมก็อยากแค่ได้รับการประกันตัว แค่นั้น ห่วงเรื่องให้พ่อมาประกันตัวให้หน่อย
คนอย่างนี้นะ ค่ะเออก็ยังไม่เคยได้ยินคำขอโทษออกมาจากปากด้วยนะ ไม่มีเลยฮะไม่มีเลยครับ